ว่าดอกไหนกินได้บ้างนั้นเดี๋ยวถามพี่เขาดีกว่า

เจ้าของฟาร์มแห่งนี้
พี่ฝนเริ่มทำธุรกิจแบบนี้ตั้งแต่ตอนไหนอะฮะ
ประมาณสามปีที่แล้วเนี่ยค่ะ
แล้วพี่ฝนรู้ได้ยังไงว่าดอกไหนกินได้ดอกไหนกินไม่ได้
หลักคือดอกที่ไม่มียางกินได้
แต่นอกจากนั้นเราก็ต้องมาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมอีก
เดี๋ยวให้พี่ฝนพาชมสวนของพี่หน่อยดีกว่า
ว่ามีดอกอะไรบ้างแล้วก็ดอกไหนน่าสนใจรสชาติเป็นยังไง
ได้ ได้ค่ะ ให้พี่ฝนนำไปเลยครับ
สวนนี้คือสวนของพี่ฝนทั้งหมด โอ้โหเนื้อที่ เท่าไหร่ฮะเนี่ย ใช่ ค่ะ
ประมาณสามไร่นะ

เออต้นอะไรเอ่ยไม่รู้จักเลย
อันนี้เป็นดอกไม้จากผักค่ะคือดอกกวางตุ้ง
พอกัดเข้าไปแล้วมันยังมีความเฝื่อนนิดนึง
แต่พอกินเข้าไปเรื่อยมันจะรู้สึกถึงความหวานของตัวกลีบดอกไม้

ลองลองลองลองลองกรีด เดี๋ยวนะถ้าเอามาทัดหูอ่าเงาะป่าแล้วหนึ่ง

ใช่ค่ะมันจะฝาดแต่ว่าเขามีประโยชน์นะคะ

ถ้าเผื่อไปยำอย่างนี้เราก็ผสมกับน้ำยำมันก็จะกลมกล่อมขึ้น

อาจจะเห็นข้างทางทั่วไปแต่เราสามารถนำมาขายได้
เดี๋ยวผมลองกินนะฮะดอกดาวกระจาย

เกือบงับทั้งอันเลย เกสรมันจะขม
อันนี้น่าจะอร่อยพอๆกับกุหลาบ
จุดเริ่มต้นเลยมาปลูกดอกไม้คืออะไรฮะ
ดั้งเดิมเนี่ยที่บ้านเนี่ยทำสวนดอกไม้อยู่แล้ว

พี่ก็เลยคิดว่าอยากให้เขาลดการใช้ยาฆ่าแมลง

แล้วเรามีอยู่แล้วเราก็เลยลองเอามาขาย
แต่ส่วนเราเนี่ยกินได้หมดเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง

หลักเลยก็คือเป็นร้านอาหารค่ะแล้วก็มีคาเฟ่

ถ้าปลูกยากสุดก็คือไม่มีค่ะเพราะว่าพี่ไม่ปลูก

แล้วมันไม่เหมาะกับดินไม่เหมาะกับอะไร

เราก็เลยเลือกเฉพาะที่มันดูแลง่าย

เพราะว่ารูปทรงเขาจะสวยอย่างนี้ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวขอเป็นลูกมือพี่ฝนจะมาลองเก็บดอกไม้

โอ้โห พวงชมพู

เราก็จะตัดช่วงประมาณอย่างเงี้ย

ก้านๆอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเก็บเวลาไหนบ้างครับพี่ฝน

เก็บไปแล้วสามารถอยู่ได้ประมาณกี่วันฮะ

นี่ก็คือเป็นสวนดอกไม้ของพี่ฝน
ซึ่งวันนี้เราได้มาเห็นกระบวนการต่างในการปลูก
แล้วก็ประเภทดอกไม้ต่างที่สามารถกินได้
รวมถึงเราได้มาเก็บดอกไม้สดแบบนี้ด้วย
ถ้าใครสนใจก็ลองดูได้นะครับ

วันนี้ครับผมกับพี่ฝนต้องลากันไปก่อนแล้ว